มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างอุบัติเหตุอะไรคุณ
อุบัติเหตุทางการเมืองถ้าเขาบอกว่าถ้านะ
สัญญาณแบบนี้มันออกมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะ
ถ้านายยกรัฐมนตรีจะยุบสภามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้าง
ถ้ามันมีอุบัติเหตุครั้งนี้จริงนะครับ
ดังนั้นวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาขีดเส้นใต้เมืองไทย
เรื่องของการเมืองแท้เลยฮะติดตามได้จากอาจารย์สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขีดเส้นใต้ขอวนมาเรื่องการเมืองอีกทีหนึ่ง
คุณบุ๊กโปรยเรื่องการยุบสภา คนก็งงงว่าเอ๊ะ มันจะยังไง
เพราะว่า เราไม่รู้จริงๆว่าสถานการณ์การเมืองขนาดนี้
รัฐบาลจะอยู่ครบเทอมไหม ถ้าอยู่ครบเทอมเนี่ย
ไปเลือกตั้งเอาโน่นปีหกหก
แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุ นายกประกาศยุบสภา
อันนี้เอาแน่ไม่ได้ ไฟไหม้สำเพ็งเลย
มันจะวุ่นวายมากเพราะอะไรครับ
เพราะขณะนี้ ร่างแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้ามาแล้ว
เรื่องบัตรสองใบเรื่องบัญชีสส เขตสี่ร้อย
บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยเลือกตั้งบัตรสองใบ
ร่างรัฐมนูลนั่นประกาศแล้ว
แต่ว่าประกาศแล้วเนี่ย ถ้าจะมีการเลือกตั้ง

กฎหมายประกอบรัฐมนูลไปใช้
ในการกำหนดเรื่องนั้นเรื่องนี้กกตจะต้องเอากฎหมายลูก
แต่ตอนนี้กฎหมายลูกยังไม่ได้เข้าสภา
แล้วถ้ากฎหมายลูกยังไม่ได้เข้าสภา

แล้วจะเอา กฎหมายประกอบรัฐมนูล
อันไหนไปใช้เอาของเก่ามาใช้ก็ไม่ได้
เพราะไม่สอดคล้องกับรัฐมนูลที่แก้ใหม่
เอาของใหม่ก็ยังคาราคาซังอยู่ยังไม่ได้ยื่นเข้าในสภา

มีคนบอกว่าถ้ายุ่งอย่างนี้เนี่ย
ถ้ามียุบสภาขึ้นมาจริง
แล้วกฎหมายประกอบรัฐมนูลใหม่ยังไม่ออก

รัฐบาลก็อาจจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกา

ออกเป็นพระราชกฤษฎีกา
กำหนดขึ้นมาการเลือกตั้งจะต้องเป็นอย่างนั้น
การคิดคะแนนจะต้องเป็นอย่างนี้
สารพัดสารพันธุ์ก็ออกมา

การออกเป็นพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ย
ไม่สามารถที่จะฟังเสียงจากพรรคฝ่ายค้านได้

สภาไม่มีส่วนร่วมเพราะ ถูกยุบไปแล้ว
ก็เหลือแต่ฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นแหละ
ที่จะกำหนดอะไรขึ้นมาเอง
คนก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
นี่สมมุติว่ายุบสภาตอนนี้ในช่วงที่กฎหมายลูกยังไม่เสร็จ

ทีนี้ถามต่อว่า แล้วมันมีปัจจัยอะไรเหรอ
ที่อยู่ดีๆขึ้นมาแล้วมาบอกว่า อาจจะมีการยุบสภา
ท่านผู้ชมก็คงจะพอนึกออกว่า สถานการณ์ที่มันเป็นตัวแปรสำคัญคือ
สถานการณ์ในพรรค พลังประชารัฐ
วันนี้ดูผิวเผิน ดูจากภายนอกก็ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
เขาบอกไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วปรับจูนเข้าใจกันได้แล้วประนีประนอมกันได้แล้ว
เขาพร้อมจะเดินหน้าสู่สนามเลือกตั้ง แล้วประกาศว่าจะเอาชนะมาเป็นที่หนึ่ง
แล้วประกาศว่าเขาจะชู พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว แต่นั่นมันเป็นการมองแบบมองป่าทั้งป่า
เห็นสีเขียวไปหมดทั้งป่า แต่จริงๆแล้วถ้าไปดูต้นไม้แต่ละต้น
มันยังมีปัญหาภายในอีกเยอะเลยครับ ปัญหาที่ยังประสานกันไม่สนิทระหว่างกลุ่มที่ยืนอยู่กับพลเอกประยุทธ์
กับกลุ่มที่ยืนอยู่กับร้อยเอกธรรมนัฐ อันนี้ยอมรับว่า เป็นปัญหาที่ยังคลี่คลาย ได้ไม่จบ
ยังสปานแผลกันไม่สนิท คำประกาศของพลเอกประวิตร ที่ว่าจะสนับสนุน พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ไม่ใช่เป็นการรับประกันเหตุการณ์ในวันหน้า ประกาศวันนี้ก็ไม่ได้แปลวันหน้าจะเป็นอย่างนั้น
คนทำข่าวที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ประสบการณ์มันสอนครับว่า สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่
สิ่งที่ใช่ อาจจะยังไม่เห็น สิ่งที่พูดไม่ใช่ความจริงความจริงคือสิ่งที่ยังไม่ได้พูด
เราก็ถูกได้รับบทเรียนกันมาแบบนี้ แล้วในระยะของความรึมครึมไม่ชัดเจนแบบนี้

มันจะนำไปสู่การยุบสภา ตอบว่า ปรากฏการณ์สภาล่มนั่นแหละจะเป็นตัวชี้เหตุ
ในอดีต นายกผู้นำรัฐบาล ประกาศยุบสภามาแล้วหลายครั้งก็เพราะ สาเหตุมาจากสภาล่ม
เขาถือว่าเป็นความบกพร่องเป็นความผิดของสภา ผู้แทนไม่รับผิดชอบ แล้วทำให้รัฐบาล ออกกฎหมาย

บริหารประเทศขับเคลื่อนประเทศไม่ได้
ก็สมควรที่จะถูกลงโทษ
บอกให้ชาวบ้านรู้เลยว่าถ้าผู้แทนเป็นอย่างนี้ยุบสภา
ทีนี้ถ้าดูทรงของการประชุมสภาหลายนัดที่ผ่านมา
ต้องปิดประชุมหนีการนับองค์ประชุม

ทั้งที่สสพักร่วมรัฐบาลตอนนี้ มีมากกว่าสสฝ่ายค้าน หกสิบกว่าคน
มันไม่ได้เป็นเสียงปริ่มน้ำห่างกันแค่สามคนสี่คนเหมือนตอนตั้งรัฐบาลใหม่ๆแล้วนี่ครับ
ห่างกันตั้งแปดสิบกว่าคนทำไมประคองสภาไว้ไม่ได้ ก็ปัญหาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเอง อย่าไปโทษ
ใครอื่นเขา แล้วถ้ารัฐบาลนำพรบสำคัญสำคัญพรบที่เกี่ยวข้องกับ
การเงินเข้าสู่การพิจารณาของสภา แล้วสภาล่ม หรือกฎหมายถูกตี
ตก อันเนี้ยเก็บฉากม้วนเสือบ้านใครบ้านมันเลิกกัน นี่คือสิ่งที่
จะทำให้กฎหมายลูกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูลออกมาใช้ไม่ทันถ้า
มีการยุบสภาก่อน แล้วมันจะยุ่งกันไปใหญ่ ทีนี้มาดูเรื่อง
เนื้อหาของกฎหมายประกอบรัฐมนูล ที่จะต้องถกเถียงกัน
มากคือ การคิดคะแนนหาสูตรสสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยกับพรรค
พลังประชารัฐนั่นคราวนี้ เขาจับมือกันถึงแม้จะอยู่กับ
คนละซีก เขาเห็นตรงกันว่าการคิด เรื่อง ปาร์ตี้ลิสต์นั้นเนี่ย
ให้คิดเหมือนรัฐมนูลปีสี่สิบไม่ซับซ้อนอะไรเลยครับ ทำ
ยังไงครับเอาจำนวนคะแนนเสียงในบัตรบัญชีรายชื่อทั้ง
หมด ของทุกพรรคมาบวบรวมกันว่าได้เท่าไหร่ เอาแล้ว
ยังไงต่อจากนั้นก็หารด้วยจำนวนสสบัญชีรายชื่อใน
สภาคือ ร้อยคน อ้าวพอได้ตัวเลขมาดังกล่าวมาแล้วก็คิด
เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือฐานคะแนนในการคิดคำนวณ แล้วก็กำหนด
คะแนนขั้นต่ำ พรรคการเมืองไหนได้คะแนนรวมไม่ถึง
เกณฑ์ขั้นต่ำ จะไม่มีสสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว เอา
เป็นว่าระบบนี้เนี่ยคิดแบบนี้ พักใดได้สอสอเขตมาก พัก
นั้นก็จะได้สอสอบัญชีรายชื่อมาเป็นเงาตามตัว มันไม่เหมือน
คราวที่แล้ว ไอ้คะแนนพึงมีพึงได้เนี่ย พรรคเพื่อไทย ได้
คะแนนสอสอเขตมากที่สุดได้มามากที่สุดแต่คะแนนพึงมี
พึงได้มันเต็ม ก็เลยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลย ถ้าคิดกลับไปแบบเดิม
เนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาเคย ชนะแบบแลนด์สไลด์จำได้ไหมปีสี่แปด ได้
มาทั้งสสเขตได้มาทั้งบัญชีรายชื่อสามร้อยเจ็ดสิบกว่า
คน ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวจบ แต่การคิดคำนวณแบบนี้เนี่ย
พรรคขนาดกลางขนาดเล็กพรรคจิ๋ว เขาไม่เห็นด้วย นี่คือสิ่ง
ที่จะต้องไปเถียงกันในสภา ว่าจะคิด คะแนนบัญชีรายชื่อ
ในแบบไหน ถ้าคิดแบบของเก่า พักเล็กพักจิ๋ว จะไม่ได้
บัญชีรายชื่อพักละหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยที่หัว
จะต้องไปต่อสู้กันในสภาว่าจะเอาอย่างไร จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
คำนวณบัญชีรายชื่อก็กลับไปอย่างเดิม

มันจะไม่ใช่ดับฝันพักการเมืองเล็กด้วยนะ
ที่จะตั้งพักการเมืองกันใหม่
เอ่ยชื่อกันมาหลายคนประหลัดชิงฉัตรชัย
ได้ยินว่าจตุรนฉายแสงก็จะตั้งพรรคการเมืองใหม่
แต่ว่าถ้าคำนวณคิดบสสบัญชีรายชื่อ
ย้อนกลับไปแบบเดิม เหมือนรัฐมนูลปี สี่สิบ
อันนี้ดับฝันเลยครับ
โอกาสที่จะเป็นเหมือนพักอนาคตใหม่
มีสอสอเขตไม่กี่คน
แต่มีสอสอบัญชีรายชื่อตั้งสี่สิบห้าสิบคน
เพราะคนเลือกพักมากและเอามาคำนวณโดยคะแนนไม่ตกน้ำอย่างที่ว่า

นี่ก็เอามาเล่าให้ฟังว่า

พักเล็กพักน้อยถอยไป
ช้างกับช้างก็จะชนกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐครับ

ก็ต้องดูกลวิธีในการแก้เกมกันต่อไปนะครับ
เรื่องของบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับ